มาแล้วครับ

ม้ามืดม้ามืดมากนะ

มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสลับไปนะครับ
มีมูลค่าบ้างไม่มีมูลค่าบ้างแต่สูงสุดของเรามีมูลค่าถึง
หนึ่งแสนบาท
พร้อมแล้วนะครับมาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับ
ท่านแรกนะฮะคุณก๊อฟโซคูลมีอาจารย์วันชัย
แล้วก็มีคุณแจ็คเชิญยิ้มแล้วก็คุณอุ้มลักษณา

แจ็คเชิญยิ้มนะอ่าโอเคคุณแจ็คเชิญยิ้มครับ ครับผม

วันนี้จะมาตั้งคำถามชิวๆง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ

ถ้าเคยดูการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่เรื่องหนึ่งครับ
กระดิ่งของโดเรมอนครับ
มีสีอะไร ว้ายง่ายจะตาย ใช่ไหมมันน่าสี
ทองสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อคำความคิดแรกนะ น่าจะ เออ อ่าโอเคโอเคโอเคแล้วแต่เขา

ตอบสีเหลืองนะครับ

มีนักวอเล็กบอลสาวคุณปลื้มจิตนะ
แล้วก็มีพี่โยทัศนวันนะครับ
แล้วก็มีน้องเบล แล้วก็มีพี่หลุยส์เชิญยิ้มนะครับ

คุณปลื้มจิตได้ถูกเลือกแล้วนะครับขอคำถามครับ
สวัสดีค่ะ ปลื้มจิตถิ่นขาวนะคะ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ

เออ ข้อสองไปแล้ว

ถ้าตอบถูกข้อนี้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีโอกาสได้เล่นต่อนะครับ

แต่มั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าข้อนี้แน่นอนใช่หรือไม่ครับ

เลือกแล้วตอนนี้โอ้โหดาวยังอยู่ครบเลยนะฮะ
ดาวยังอยู่ครบเลยแล้วก็ได้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้ว

เล่นต่ออยู่ แล้ว เล่น ต่อแน่นอนอยู่แล้ว

โอ้นะหลังอันแล้วพี่ต้องติดตามของงาน
คุณชัดบอดี้สแลมครับ ขออย่ายากนะครับคุณชัดครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับ

อยากจะถามว่าเพลงความเชื่อของ Body Slam อยู่ในอัลบั้มอะไรนะครับ

องไม่ใช้ตัวช่วยครับ ใช้ดาว

โอ้โห คิดอะไรมากมายขอบคุณครับพี่แชค กลับบ้านไปหัด เอาละผ่
ตีกลองเลย เชื่อ believe ความเชื่อ believe เชื่อ believe โอ้โหเก่งมากเลยสามขั้น ดาวยังเหลืออยู่ สามดวงสุด ยอดมากวันนี้ สุด ยอดมา ก
ขั้นที่สี่แล้วนะครับข้อนี้มีมูลค่า สามหมื่น บาทนะครับ

แล้วก็คุณเอ็กซ์ปิยะก็เป็นนักแสดงเช่นเดียวกันนะครับ
เลือกสุภาพบุรุษไปแล้วข้อเมื่อกี้ขอไปเลือกสุภาพสตรีคุณซินดี้ครับ

อ่า เลือกคุณซินดี้นะครับคำถามครับคุณซินดี้ครับ ครับผม

ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆ เทศกาลสงกรานต์ของ เราหยุด ยาวๆอะไรอย่างนี้ หยุด ยาวๆ อย่างนี้ อ่าแบบหยุดยาว อะหยุดยาวของเขาอะใช่ไหม หิมะ ตก อืมน่าจะเป็นช่วง หิมะตกอืม หนาว หนาว
อันนี้ต้องใช้ต้องใช้ ต้องใช้ต้องใช้พี่ว่าต้องใช้ว่ะ
ไม่เป็นไรครับเรามีดาวสามดวงนะฮะใช้แล้ว สามหมื่น บาทไม่ น่าจะ พลาดในข้อนี้ นะครับ ได้ แน่ๆได้แน่ๆ
เอาละ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ประมาณคำตอบที่เท่าไหร่ฮะถ้าแบบยังไม่ใช้ดาว เอาไว้ก่อน
กรกฎาคมกลางๆ สามสิบกรกฎาคมใช่ไหม ผมเห็นด้วยกับน้องนะ ว่าน่าจะสามสิบกรกฎาคม
ดนี่มันมันมีเปลี่ยนไปยี่สิบเก้าด้วยมันก็ไม่ครึ่งกลางไม่ปลายเดือนเลยผมว่าสามสิบกรกฎาคม อืมใช่มีดูแววสุด
ตอบแบบที่ยังไม่ต้องใช้ดาวนะครับตอบว่า ตอบมาแล้วนะครับว่าสามสิบกรกฎาคมนะครับ สามสิบกรกฎาคมครับ เห็นด้วย
เอาละมั่นใจมาต่อวันที่ สามสิบ แล้วก็มี เหตุผลนะก็คืออะสิ้นเดือน อืมครับ อื
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไม่มั่นใจเรามีสามดวงใช้สักดวงไหม เออใช้เหอะ ใช้เหอะ ที
จะใช้แปะที่ไหนดีนะครับสามสิบเอ็ดเมื่อกี้ตัดไป แล้วเพราะบอกว่า ฮาโลวีน อ่า พี่ป๋องบอก ฮาโลวีนฮาโลวีนสามเป็นฮาโลวีนจะไปนั่นเลยเพราะ มันไม่ได้มี
เหลือยี่สิบแปด กุมภากับยี่สิบเก้าเมษา ร้อนหรอกยี่สิบแปดกุมภาก็หนาวเมษาก็ช่วง ร้อน
เริ่มเริ่มจะหมดหนาวอะเนาะเริ่มแบบสปริง ของเขา อะนะ เออเขาอาจจะเอ้ ยใช่ใช่ใช่มีเหตุผลพักผ่อนช่วงนี้ ป่ะ ร้อนไงพัก
ร้อนช่วงพักร้อน ถ้าจะแปะนะนี่ ไม่รู้นะ ถ้าจะแปะพี่มองว่า อ่าพฤษภาไปพฤษภาอะไรอย่างงี้ ต้นต้น พฤษภา
โอเค ขอ ตอบสามสิบกรกฎาคมครับแล้วก็แปะดาวอีกไว้ดวงหนึ่งข้อ เมษาน่า สน
ใช้ดาวหนึ่งดวงนะครับ ตอบ ข้อสอง ยี่สิบเก้าเมษาเพิ่มอีกหนึ่งคำตอบ นะครับ อืมเผื่อไว้ก่อน
ข้อนี้นะฮะ ถ้าตอบถูกได้ สามหมื่น แล้วมีโอกาสได้เล่นต่อแต่ถ้าตอบผิด กลับบ้านมือเปล่า เลยนะครับ ครับ โอเค
ขอให้เป็นคำตอบสองคำตอบนี้นะครับ ยี่สิบเก้า เมษาใช่หรือไม่ครับหรือสามสิบกรกฎาคมครับ
แต่จะเป็นเทศกาลที่คนญี่ปุ่นทุกคนเนี่ยจะต้องหยุดเพื่อที่จะไปดูดอกซากุระบานนะคะ
แล้วก็เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า เม
ษายนค่ะ มา
ใช่แล้วที่พี่ป๋องวิเคราะห์มาใช่เลยช่วงนั้นซากุระเริ่มบานแล้ว
เขาก็หยุดไปเขาให้ความสำคัญกับช่วงนี้มากเลยนะคนญี่ปุ่นนะครับ
มาที่ขั้นต่อไปขั้นที่ห้าขั้นนี้ต้องผ่านให้ได้เพราะว่าเราต้องทิ้งสามหมื่นแล้วนะครับ

ถ้าเล่นต่อขั้นที่ห้านี่คือไม่ได้มือเปล่าเลยนะครับ

มีใครบ้างมาดูครับเหลือสองท่านแล้วครับ
เหลือนักร้องคือคุณเต้นนรารักษ์นะฮะ

คุณพลากุ้งแน่นอนครับ คุณพระกุ้งเลือกนะครับ ขอคำถามครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมพลากุ้งมาเจนต้านะครับผม
เลือกผมเพราะคิดว่าคำถามคงติงต้องโง่ๆนะครับผมจัดให้
ผมเรียนศิลปะมาครับนะฮะจบศิลปากรนะครับ
วิชาที่ผมชื่นชอบหนึ่งวิชาคือวิชา ร่างกายมนุษย์ครับ
คำถามที่จะถามนะครับแหมช่วงนี้ก็เป็นนักร้องนะครับพิธีกรนะครับ
กล้ามเนื้อที่ใช้บ่อยเหลือเกินครับ คือกล้ามเนื้อรอบปากครับผม

มันมีซ้ำกันนะข้อหนึ่งข้อสองอะผมผมถ้าผมตอบผม ไม่ข้อหนึ่ง ก็ข้อสองใช่ครับ ถ้าให้เลือกใช่ไหมเพราะมองว่า

ถ้าต้องวัดขอตอบข้อหนึ่งไว้ก่อนครับ
ตอบโดยที่ยังไม่ใช้ดาวนะครับ ขอตอบข้อหนึ่งคือ Orbicularis oculi นะครับ ครับใช่

ถ้าอยากจะได้หกหมื่นเราก็ต้องเก็บดาวอีกไว้หนึ่งดวงใช่

ถูกสักอันหนึ่งเนี่ย
ออโรอ ริสออริสแต่ถ้า มันไม่ใช่หนึ่งหรือสองเราก็ต้องกลับบ้านมือเปล่าเลยนะครับ
วัดไป วันนี้มาเล่นเกมอยู่แล้ว

ผมถามครั้งสุดท้ายครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ คำตอบนะฮะว่าจะใช้ดาวหรือไม่ใช้ดาวครับไม่รู้จริง

อ่าต้องมีการเสี่ยงกันนะครับ

จะต้องออกหนึ่งหรือสองเท่านั้นถึงจะได้เล่นต่อนะครับ

ข้อนี้คุณจะทำให้เขาอยู่หรือว่าได้เล่นต่ออยู่ที่คุณแล้วนะครับ
กลับบ้านมือเปล่าหรือว่ามีไปสิทธิ์ลุ้น หกหมื่น บาท

ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ

ไง เอ้ย เขาวิเคราะห์ดีนะ เป็นการวิเคราะห์เลย เอาละ เยี่ยมมาก

มาดูครับว่ามีใครครับในขั้นนี้ครับ
ส่วนคำถามที่ผมจะถามเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ
พี่อารมณ์คิดว่ามันน่าจะนานแต่ว่าเอาที่มันไม่ใช่ก่อนคือมองว่าหนึ่ง
เก้าห้าห้าเนี่ยพี่ว่ามันใกล้ไปมันน่าจะลึกไปกว่านั้น
ก็คิดว่าน่าจะตัดข้อนี้ไหมเห็นด้วยป่ะถามก่อน

พี่เกิด หนึ่งเก้าเจ็ดหก เป็นก่อนพี่ ยี่สิบ ปีน่าจะนานกว่านั้น

ผมจะเอาไว้ใช้แบบเมื่อกี้เลยอะไม่หนึ่งก็สองอะ หนึ่งแปดเจ็ดสามกับอืมอืมอืม

ฮะ ใกล้หนึ่งแสนเข้ามา
ผมบอกได้เพียงแต่ว่าต้องวางแผนกันดีๆนะครับ

พาไปถึงหนึ่งแสนก็คือต้องมีการวางแผนในการใช้ ดาว ใช่ ใช่

ข้อไหนที่มีความมั่นใจ

แต่ถ้าไม่มั่นใจก็เอามาแปะ กันพลาดอือฮึ
วางแผนกันดีๆนะครับว่าข้อนี้จะใช้ดาวหรือไม่

จะไปแสนนึงใช้แล้วมันไม่เหลืออีกตั้ง

ข้อหนึ่งครับหนึ่งแปดเจ็ดสามครับ
และคุณเหลือดาวโดยที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ มั่นใจนะครับ ครับเอาวะ
ข้อหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดสามครับ รีวาย มา คศหนึ่งแปดเจ็ดสาม

ใช่หรือไม่ครับ
นั่นก็คือปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองครับ
หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกับนางสาวไทยอะ ขนลุก

แต่ถ้าเล่นต่อคุณต้องผ่านขั้นที่เจ็ดให้ได้

นี่ ไอ้ละหำ เรานี่เป็นใจสู้

ต่อเหลือแค่คนเดียวนะฮะในขั้นนี้นะฮะ ครับ
ขั้นที่ เจ็ด นะครับ เหลืออีกหนึ่งดวงดาวครับ
คุณเบลครับ ขอคำถามครับ
สวัสดีค่ะ เบล China Dolls นะคะ
ท่าเต้นอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ โอ้โหภาษาอังกฤษอีกแล้วว่ะ

รู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนเขาเคยไปเรียนกับครูของเยอร

ไอ้ตัวเนี้ยพี่พี่ ไก่ไอ้ จุดๆอะ พี่ อืม ครับใช่ครับ จำ

ใช่สิ ก็ ก็ได้เป็นไปได้ เออ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะ

ถ้าอยากผ่านไม่มั่นใจก็ต้องใช้ดาวแล้วไปลุ้นเอาข้อแปดคือไม่ต้องใช้ดาวไปเสี่ยงตรง นั้นไปเสี่ยง ตรงนั้นแล้วใช่ ถูก

ข้อสองมีดาวหนึ่งดวงครับ

ตอบมาเป็นข้อสองคือ

เฉลยครับ ค่ะที่

Turns นั่นเองค่ะ โอ้ ตอบที่เดียวหูกล้ามากโอ้โห ทำไมโอ้โห ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก่งมากเก่งมาก มาเลยครับ สุดท้ายนะครับขั้นสุดท้ายครับหนึ่งแสนครับเชิญครับเป็น ใครเอ่ยครูมืด คราวที่แล้วพี่ป๋องครับคนเดียวกันครับ พาผู้เข้าแข่งขัน โอ้ตายแล้ว

แสนเหมือน กัน แล้ว ผู้อืม

อยู่เหนือสุดของขั้นพีระมิดที่มาถามคำ

ดวงหนึ่ง เย้ สองในสี่ ถูกสักข้อแล้ววะสองในสี่ สองในสี่ มาขนาดนี้แล้ว หนึ่งแสนบาทคราวนี้จะได้หรือไม่เอาใจช่วยคุณปาล์มเลยนะครับครูมืดครับ ขอคำถามครับ
สวัสดีครับ ผมครูมืดประสาททองอลามครับ
ครับ โขนเป็นมหานาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่ของคนไทย
ตัวละครสำคัญที่สุดในเรื่องรามเกียรติ์คือตัวทศกัณฐ์
ท่านก็ทราบนะครับว่าทศกัณฐ์นั้นโดย เขาบัญญัติไว้เลย

เพราะฉะนั้นตัวทศกัณฐ์สีเขียวหน้าทศกัณฐ์ก็จะต้องเป็นสีเขียวไปในตัวด้วย
ในเรื่องรามเกียรติ์ทศกัณฐ์จะเป็นสีเขียวตลอด
แต่ท่านทราบไหมครับในเรื่องรามเกียรติ์นั้นมีอยู่ตอนหนึ่ง
ซึ่งทศกัณฐ์จะต้องเปลี่ยนศีรษะจากใส่สีเขียวมาเป็นใส่สีทอง
อยากทราบว่า ในเรื่องรามเกียรติ์นั้นตอนไหนครับที่ทศกัณฐ์เปลี่ยนจากการใส่ศีรษะสีเขียวมาเป็นใส่ศีรษะสีทอง

นี่คือ คำถามจากครูมืดนะครับว่า รามเกียรติ์ตอนใดที่ทศกัณฐ์เปลี่ยนศีรษะเป็นสีทองมืด
ทศกัณฐ์ลงสวน สาม ทศกัณฐ์จำแรงกาย สี่ ทศกัณฐ์เกี้ยวนางเบญจกาย

อาจจะมีก็ได้แต่ว่าการลงสวนก็ไม่ดูแล้วก็ไม่น่าจะจำเป็นต้องต้องต้องแปลงกาย

พี่นึกไปถึงว่าถ้าถ้าสามมาเก็บไว้ในใจเนี่ยหนึ่งกับสี่น่าสนใจ

ไม่ได้ในข้อนี้ตอบไม่ได้นี่อายแม่เลยกลับไปบ้าน
ใช่
รักนางสีดา เป็นไปได้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะรักนางสีดาต้องแปลงให้เหมือนพระราม อืม อืม อืม
ต้องมีข้อหนึ่งอะครับ ถ้าตอบต้องตอบข้อหนึ่งไว้ก่อน
เอาละตอนนี้เหมือนได้นะฮะคำตอบมาแล้วนะครับระหว่างการวิเคราะห์กันกับผู้ช่วยพี่ป๋องนะฮะ
จะเป็นอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่านะฮะที่พี่ป๋องทำสำเร็จนะครับ

ปาล์มเองด้วยนะครับ ตอบโดยที่ยังไม่ต้องใช้ดาวตอบว่า

เพราะว่าทศกัณฐ์ต้องแปลงกายให้เหมือนพระรามอะครับ

แล้วมีลังเลอันไหนอยู่ฮะ

เนี่ยครับ แหมสองกาย สองอันนี้ สองอันนี้ ลังเลอยู่เสียวท้องน้อย มันลงท้ายด้วย มันลงท้าย
นั่นหมายความว่า คุณจะเลือกตอบ ทศกัณฐ์ ลงสวน
ได้อีกเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นครับ

ทศกัณฐ์จำแรงกายกับทศกัณฐ์เกี้ยวนางเบญจกาย
พูดตรงๆนะเสียวท้องน้อยมากเลย

ตัดสินใจมาที่ข้อสี่นะครับ

เฉลยมาเป็นข้อหนึ่งและข้อสี่เท่านั้น